เป็นโพสต์จากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
ถ่ายรูปมาดวัดความเร็วในรถมาอวดในโลกโซเชียล
เรื่องอวดเนี่ยแหม่ได้ดีไปทุกรายเลยนะคะ
วดมาแต่ละทีนี่เขาอวดว่าอะไรรู้ไหม

เร็วมากเกินสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ

คุณขับรถแบบนี้มันอันตรายนะ

ก็นำภาพมายความเร็วบนรถคันหนึ่ง

ขณะกำลังขับรถเป็นไมล์ที่ความเร็ว สองร้อยยี่สิบสี่ถึงสองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาอวด
เขียนข้อความสั้นบอกว่า
ถ้าถนนโล่งก็น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ อันนี้นี่นี่

เอาเวลาที่คอมเมนต์สอนคนอื่นไปหาเงินดีกว่าป่ะ
แล้วก็ไม่ได้โชว์แต่ลงเพื่อให้ทราบปัญหาของรถ
เอ๊ะเหรอเอ๊ะเหรอคะหรือยังไงคะ
คือชาวเน็ตเขาก็มองว่ามัน
หนึ่งมันไม่ใช่เรื่องน่าอวดอะค่ะเพราะมันผิดกฎหมายนะ

มันอันตรายมากแล้วมันก็มีโอกาสที่จะไป
ก่ออุบัติเหตุให้คนอื่นเขาได้รับความเสียหายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บได้ด้วย
รวยอะจบป่ะ เออทำไมอะมีเวลาว่างมาคอมเมนต์สอนคนอื่นไปหาเงินให้ตัวเองก่อนดีป่ะ เขาบอกว่าหนี้สินไม่มีภาระไม่มีอะทำไมอะ

ก็มีชาวเน็ตติดตามโพสต์นี้ไปวิจารณ์ผู้หญิงคนนี้ร้อนทั้งโซเชียลเลย

คนรวยจริงเขาไม่ซิ่งบนถนนกันหรอก
ไปเช่าสนามขับแบบไม่อันตรายสิ
บางคนก็เตือนบอกขับแบบนี้ระวังจะโดนใบสั่งตามหลังนะจ๊ะ
ยิ่งโพสต์ลงโซเชียลยิ่งมีหลักฐาน
ซึ่งถ้าย้อนไปดูจากคอมเมนต์โต้ตอบของเธอเนี่ย
ทำให้รู้ว่าเฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวนะเธอโดนไปแล้วหกใบ
โดนไปแล้วหกใบก็ไม่เข็ด
คือจริงบางทีบางคนบางคนมองว่าโลกโซเชียลคือการแสดงออก
คือการแบบนำเสนอตัวตนให้เป็นที่รู้จักให้เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปถูกไหม
บางคนอยากจะเป็นที่รู้จักแต่ว่าบางทีมันก็เป็นดาบสองคมนะคะ
หลายครั้งแล้วบางคนโพสต์ใบสั่งบางคนโพสต์เรื่องราวว่าอะไรนะ
ใช้การต่อรองทำให้โดนปรับน้อยลง

คือการที่คุณเอามาลงแบบนี้ก็เป็นหลักฐานมัดตัวเอง

ใครอยากจะอวดอะไรคิดดีอีกนิดนึงนะคะ